ชัยนาฏชาวบ้านเขารวมตัวกันมา
ที่นี่มักจะรวมตัวกันมาแก้บนกันทั้งหมู่บ้าน
คราวนี้ก็มาอีกแล้วมาแก้บนไอ้ส้มฉุนด้วย
หมาก้านกล้วย

เฮ้ยมาจริงด้วยเต็มเลยอะ

ชาวบ้านตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
เขามากันกว่าสามสิบคนนะน้องใบตองคุณชิสา
มาขี่ม้าก้านกล้วยแบบนี้เพราะถูกรางวัลกันทั้งหมู่บ้าน

ที่ต้องยืนยันคอนเฟิร์มเพราะแต่ละคนถือลอตเตอรี่กันมา

และในมือนั่นน่ะลอตเตอรี่เลขท้าย

ใช่แล้วล่ะฮะถูกเลขท้ายสองตัว
เลขหกสามในงวดที่ผ่านมา

สำหรับเฉพาะหมู่บ้านนี้นะ
หมู่บ้านนี้ได้รวมแล้วห้าแสน
เยอะทั้งหมู่บ้านเหรอย้ายได้ไหม
ไปอยู่กับเขาบ้าเหรอ

เดี๋ยวย้ายไปแล้วเขาไม่ถูกเขาจะด่าเราได้ เอางี้ละกัน เออใช่ใช่ใช่

เพราะไอ้เลขที่วัดนี่แหละ

เขาก็เลยมาแก้บนกันแบบนี้

ฝันฝันเห็นว่า เจ้า กุมารเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ
นั่นก็คือนี่ไอ้ส้มฉุน
มาเข้าฝันบอกอยากเล่นหมาก้านกล้วย

เขาก็เลยมาแก้บนด้วยม้าก้านกล้วยครับ

แล้วเมื่อทำการแก้บนเสร็จทราบ

ประทัดเพื่อไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ ไม่ต่อยอดได้

มันจะมีความเห็งความปังต่อเนื่องป่ะ
เออ ไม่รู้ อะก็ใช่ไหมคนเราอะมันก็มีสิทธิ์จะหวังอะ
งวดนี้ก็หวังจะได้งวดหน้า
จะเป็นตามนั้นหรือเปล่าเราไม่รู้หรอกครับ

หมายถึงดิฉันทำใจดีไว้ เลขอะไรครับเนี่ย
ใช่ไหมดูแล้วใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะ